สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี้ค่ะถือว่าเป็นวันดีเลิกดีและเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับหลายๆราศีนะคะ
โดยเฉพาะสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า
สามราศีที่ว่านั้นจะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะสำหรับราศีแรกนะคะ
ที่ดวงเฮงฉลองวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดไปเลยจ้านั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะดวงชะตาดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะคุณต้องเหนื่อยต้องเจออุปสรรคมากมายนานับประการเลยค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะใช้ชีวิตหรือว่าคุณจะทำงาน
ก็จะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาตลอดเลยนะคะแต่หลังจากวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี้ค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีกันถือว่าดีขึ้นมากเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
เพราะว่าการงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสิบเท่านะคะ
อะไรที่คุณคิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะได้นั่นแหละค่ะก็มีโอกาสจะได้นะคะ
หรือว่างานไหนที่คุณทำอยู่ในขณะนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ
หลังจากวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะนั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะเรียกได้ว่าชีวิตของคุณเนี่ย
เหมือนกับได้รีสตาร์ทใหม่ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
ชีวิตของชาวราศีตุลค่ะจะได้เจอกับสิ่งใหม่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานใหม่ได้ย้ายออฟฟิศใหม่นะคะ
หรือว่าถ้าใครที่ค้าขายอยู่อาจจะมีการบุกเบิกในพื้นที่ใหม่
ใหม่ไปค้าขายในต่างที่ต่างถิ่นนะคะหรือว่าอาจจะมีการนำสินค้าใหม่มาขายนะคะ
ซึ่งบอกตรงตรงเลยค่ะว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลมีเกณฑ์ปังปุริเย่นะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งไหนนะคะไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใหม่ลงทุนอะไรใหม่ใหม่
หรือว่าเริ่มกิจการงานใหม่นะคะในสิ่งนั้นค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีอภิมหาดวงดีเลยค่ะ
หลังจากวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะดวงชะตาจะก้าวไปข้างหน้าแบบทีเดียวสิบขั้นเลยนะคะ
ชาวราศีกุมค่ะไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดอยู่นะคะ
งานนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดในสิบสองราศีแล้วนะคะ
ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะรวยขึ้นฐานะทางการเงินก็มีโอกาสที่จะเขยิบไปข้างหน้านะคะ
จะมีรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีกุมนะคะ
เอาเงินที่ได้มาไปลงทุนในสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควรนะคะ
ก็มีโอกาสที่เงินนั้นจะเจริญงอกเงยไปข้างหน้านะคะแล้วก็มีโอกาสที่ชาวราศีกุมค่ะ
จะได้เป็นเศรษฐีป้ายแดงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีที่จะดวงดีหลังจากเลิกดีวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าราศีอื่นค่ะอยากจะดวงดีเหมือนทั้งสามราศีนะคะ
หรือว่าสามราศีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้อยากจะดวงดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
วันนี้หมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาด้วยห่วงจุ้ยมาฝากกันค่ะ
สำหรับเคล็ดลับแรกนะคะที่จะทำให้คุณรวยมากขึ้นค่ะนั่นก็คือเคล็ดลับการเสริมดวงรวยด้วยแหล่งน้ำภายในบ้านนั่นเองค่ะ
เช่นการตั้งตู้ปลาอ่างบัวอ่างปลานะคะน้ำผู้ก็จะทำให้ดวงชะตาของคุณดีในเรื่องของการเงินมากขึ้นค่ะ
แต่ที่สำคัญนะคะจะมีสองเคล็ดลับค่ะสำหรับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยแหล่งน้ำภายในบ้านนะคะ
อย่างแรกเลยค่ะก็คือความสะอาดเกี่ยวกับแหล่งน้ำนะคะ
คุณควรจะมีการเปลี่ยนถ่ายนะคะน้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำนั้นตลอดเวลา
เพราะว่าถ้าน้ำใสน้ำสะอาดก็หมายถึงว่าคนในบ้านก็จะได้โชคลาภ
มีเงินทองไหลมาเทมานั่นเองค่ะสำหรับอีกเคล็ดลับนะคะ
ก็มีความสำคัญมากมากเลยค่ะสำหรับบ้านใครที่มีการตั้งน้ำผู้ในบ้านนะคะ
คุณควรตั้งน้ำผู้แต่ว่าอย่าเปิดน้ำให้แรงเกินไปนะคะ
เพราะว่าถ้าน้ำผู้แรงมากเกินไปจะกลายเป็นลาบล้นในทางห่วงจุ้ยค่ะ
ลาบล้นหมายความว่าเก็บเงินไม่อยู่นะคะกระเป๋าเงินรั่วนั่นเอง
เพราะฉะนั้นนะคะเปิดน้ำเบาก็พอแล้วค่ะ
รับรองว่าเงินไหลมาเทมาแน่นอนนะคะสำหรับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ
ที่มีความสำคัญเช่นกันค่ะนั่นก็คือการดูแลสภาพแวดล้อมรอบรอบบ้านนะคะ
เราควรจะดูแลไม่ให้บ้านของเรามีรอยแตกลายงานหรือว่ารอยล้าวนะคะ
เพราะจะทำให้บ้านของเราอยู่เย็นเป็นสุขและมีโชคลาภเข้ามาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ